ยืนยันแล้วบอกว่าจะไม่ปล่อยให้เด็ก
หนีไปไหนคือจะดูแลทีมเป็นอย่างดี
บอกว่าจะไม่ปล่อยให้เดินทาง
ไปคนเดียวไปเป็นแบบนี้ค่ะต้องขออนุญาตนะครับ

ก็เปิดเผยว่าภายหลังนำทีมหมูป่ารุ่นอายุ สิบเก้า ปี
ซึ่งอยู่ในอันดับที่สี่นะครับของลีกแม่สาย
ลงแข่งขันเมื่อวานนี้นะครับโดยโค้ชนบให้สัญญากับทุกคนว่า
ต่อจากนี้ไปจะไม่ปล่อยให้เด็กไปไหนกันเอง
พร้อมบอกด้วยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นบทเรียน
และขอน้องรับความคิดเห็นของทุกคนครับ
หรือการอบรมโค้ดขั้นพื้นฐานของนายเอกพลจันทวงศ์หรือว่าโค้ดเอก
นั้นโค้ดนบก็บอกว่า
ขอรอให้โค้ดเอกได้ออกจากถ้ำหลวงแล้วออกมาคุยกัน
พูดเรื่องนี้ตนเองพูดกับตนเองจะดีกว่า

ก็ผมกับโค้ดเอกก็เข้าไปอบรมพร้อมกันก็
เราก็ใช้ทุนของทีมเข้าไปอบรมครับ
ตัวโค้ดนกไม่ได้ตามไม่ได้ตามไปอบรมด้วยเพราะว่าช่วงนั้นติดงานเยอะ
แล้วก็ สุขภาพร่างกายช่วงนั้นไม่ค่อยดีเหนือสิ่งอื่นใดก็คือว่า
ผมจะไม่ให้เกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นนะครับขอสัญญากับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยว่า
เราจะไม่ให้เด็กไปไหนมาไหนโดยไม่มี ความชัดเจนในการเดินทางนะครับ
นี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของพวกเรา
ซึ่งเป็นรุ่นพี่ก็ฝากกำลังใจให้กับน้องนะครับ
ที่ยังอยู่ในถ้ำหลวงรวมถึงบางส่วนที่ได้รับการช่วยเหลือออกมาแล้วนะครับ
พร้อมบอกอีกว่าที่ผ่านมาทุกคนในทีมก็ได้ร่วมช่วยเหลือเจ้าหน้าที่และทีมงานต่าง
ปักหลักรอน้องอยู่ในพื้นที่ถ้ำหลวงด้วย
สำหรับการแข่งขันเมื่อวานนี้นะครับ จัดขึ้นที่สนามกีฬาเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
และทุกคนก็ได้สวมกางเกงสีดำเพื่อร่วมไว้อะไรแก่จ่าเอกสมานกุนัน
หรือจ่าแซมวิรบุรุษถ้ำหลวง อดีตนักทำลายใต้น้ำจู่โจมหรือว่าหน่วยซิลนะครับ
ที่เสียชีวิตในระหว่างการเข้าร่วมภารกิจช่วยเหลือทีมหมูป่าด้วยครับ